ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยกำลังพูดถึงกันในโลกออนไลน์เยอะเหลือเกิน
ค่ะ บ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านจุดไฟเผาสารพระภูมิที่บ้านของตัวเอง อื
บอกว่าโอ้โหอยู่ไปก็เปลืองน้ำแดงตั้งศาลมาสองสามปีเนี่ย
ลอตเตอรี่เนี่ยไม่ถูกเลย มันมีเหตุนะที่เผาเพราะเรื่องนี้
ผมเชื่อว่าคุณพี่ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อลอตเตอรี่แน่
ไม่ไปซื้อทางอื่นนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
นี่ฮะมีเอาไม้ทุบด้วย

ท่านก็เคารพบูชาเรื่องของสารพระภูมิสารเจ้าที่เจ้าทางประจำบ้าน
เอาทุกผู้ชมครับดูกันหน่อยนะฮะเหตุผลของคนที่เขาเผาสารพระภูมิที่บ้านตัวเองนะครับ
คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนี่เขาเป็นญาติญาติกันนะ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของบ้านคนเผาสารเนี่ยชื่อคุณนิกรคุณนิกรทองฟูอายุสี่สิบปี
บ้านอยู่ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนี่ฮะไหม้หมดเลยวอดหมดเลย
คุณนิกรบอกว่า สารตรงนี้เนี่ยตั้งบูชาไว้ที่หน้าบ้านประมาณสองปีแล้วเกือบจะสามปีแล้ว
แต่แม่ ไม่เคยให้หวยถูกสักงวด อ่าล่าสุดเนี่ย ไปขอโชคขอลาบนะขอเลขอืม ค่ะ
เพื่อจะไปเสี่ยงโชคอ่าตัวเลขเนี่ยไปจุดทูบที่ศาลนะค่ะ
ทูบที่มีตัวเลขขึ้นมาห้าสามเจ็ด ลอตเตอรี่ไปออกเก้าห้าเจ็ด อ่าแล้วเป็นยังไงคะงวดนี้
หมดละหมดความอดทนเผาเลยดีกว่าคุณนิกรบอกอยู่ไปก็เปลืองน้ำแดง
คนถ่ายคลิปบอกว่าสารพระภูมิเนี่ยเป็นของญาติกันนะก็คือคุณนิกรนั่นแหละ
ได้ยินคุณนิกรเนี่ยเขาบอกว่าจะเผา ก็เลยเตรียมน้ำไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันลาม
เดี๋ยวไปไหม้ต้นไม้แล้วลามไปบ้านคนอื่นจะยุ่ง

ญาติก็เอาน้ำไปช่วยกันดับไฟ
แล้วก็ต้องดับความโอโหให้นิกรด้วย

นิกรนี่ยังไม่หายโมโหเอาไม้ไปตีสารซ้ำอีก
เดี๋ยวฟังดูหน่อยนะฮะ
ก่อนตั้งศาลเนี่ยก็เลยก็คือเห็นเห็นผีในบ้าน

เป็นสารตั้งเองค่ะไม่ใช่สารหมู่บ้าน
สารซื้อมาตั้งเองใช่ซื้อมาตั้งส่วนตัว

ไม่เคยถูกเลยดีกว่าก็เลยแบบว่าอยู่ไปก็เปลืองน้ำแดง
แต่นี่ฮะทั้งนิกรแล้วก็ญาติญาติ
บอกว่าที่เผานี่ก็เดี๋ยวจะตั้งสารให้ใหม่นะ
ค่ะเพราะว่าเป็นจังหวะทางสามแพร่งพอดีอยู่ตรงกับทางเข้าบ้าน
สารเดิมนี่เป็นลักษณะเรือนไทยดูครับแคบ
เดี๋ยวตั้งสารให้ใหม่เอาแบบโมเดิร์นขนาดใหญ่
เอาแบบทันสมัย เผื่อเจ้าที่เจ้าทางหรือผีหรืออะไรที่เขาบอกเขาตั้งเอาไว้ให้อะไรตรงนี้เนี่ย ค่ะ

คือสารใหม่อะเดี๋ยวผีหรือเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นอาจจะชอบแล้วอาจจะให้เลขเขาได้

อย่าไปอะไรขนาดนั้นเลยผมว่านะของอย่างนี้นะแม่เอาแค่พอหอมปากหอมคอ